มีหลายข่าวคราวแล้วที่ขับไปแล้วไม่ดูทางจริงคือมัวแต่ยึดในแผนที่
แล้วปรากฏไปเจออะไรก็ไม่รู้ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุเลยนะ
แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นจุดกลับรถใต้สะพานก็เลยกลับรถไม่ทัน
แหกโค้งพุ่งชนแท่งแบรีเออร์ใต้สะพานเกือบจะเสียชีวิตกันทั้งคันเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานหนองข่าถนนคู่ขนานที่มอเตอร์เวย์สายเจ็ดฝั่งขาเข้าพัทยาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
รถยนต์ยี่ห้ออีซูซูสีเลือดหมูข้างรถฝั่งผู้โดยสารเนี่ยไปอัดติดกับแท่งแบรีเออร์เลย สภาพคือพังยับเสียหายเลยนะคะ
ยางก็แตกห้องเครื่องก็ยุบ ตัวรถยุบลงมากดทับคนภายในรถ จนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเยี่ยงท้ายศรีราชาต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างมางัดประตูรถออก แล้วก็นำผู้บาดเจ็บทั้งห้าคนออกมาจากรถอย่างยากลำบากค่ะ
ก่อนที่จะต้องมีการปฐมพยาบาลกันเบื้องต้นและนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาให้แพทย์รักษาต่อไป
นายสิริพัฒน์ชำนาญรักษาอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นคนขับรถค่ะ ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกถูกคอนโซลรถเนี่ยกดทับ มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
แต่เขายังเล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังได้นะคะบอกว่าเขากับเพื่อนเดินทางมาจากลพบุรีมุ่งหน้าจะไปเที่ยวหาดบางแสน
โชคดีมากที่ครั้งนี้ถือว่าแค่บาดเจ็บกันค่ะ เบื้องต้นตำรวจทางหลวงหน่วยสอบสวนย่อยเขาเขียวก็เข้าตรวจสอบ และหลังจากนี้ต้องรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดอาการดีขึ้น ก่อนจะเรียกมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปสาเหตุกันต่อไปนะคะ